จังหวัดพังงาดูคลิปแล้วเดี๋ยวเล่าเรื่องให้ฟัง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณช่วงบ่าย
ของวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ

เป็นเจ้าของร้านอาหารที่อำเภอทัพปุดจังหวัดพังงา

ทีนี้หลังจากที่เกิดคลิปนี้แล้ว
เราลงพื้นที่เลยไปพูดคุยกับผู้เสียหาย

ย้อนกลับไปสักประมาณ ห้าถึงหก เดือนก่อน

แล้วก็ชวนเล่นแชร์รายวันแชร์รายวันนะ

ช่วงแรกก็ยังพอไหวนะ
ส่งค่าแชร์วันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท

ยอดส่งค่าแชร์มันกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยฮะ

จากหลักพันสู่หลักหมื่น
เพราะเท้าแชร์ใส่ชื่อเธอไว้

สมมุติว่ามือละห้าร้อยเนี่ยสิบมือก็ห้าพันถูกไหม นะคะ ครับ

ที่เธอต้องส่งค่าแชร์รายวันเนี่ย
ต่อวันคุณเดาซิเท่าไหร่เท่าไหร่คะ

วันละหมื่นแปด วันละหมื่นแปดนี่มัน
เท่ากับเงินเดือนของคนบางคนเลยนะ นะ ใช่ค่ะ

เธอต้องนำรถยนต์ส่วนตัวไปจำนำ

เพื่อหาเงินมาส่งให้กับเท้าแชร์
ต่อมาค่ะเท้าแชร์เริ่มทวงเงิน

วันเกิดเหตุมีคนโทรศัพท์มาบอกว่า

หยิบกระเป๋าของเธอไปนะคะ

ยืนล้อมหน้าล้อมหลังดูเหตุการณ์
บอกว่าตอนนั้นเธออายมากเธอเจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจ
ร้องขอและขอร้องบอกไม่ให้ทำร้ายร่างกาย
ขอกระเป๋าคืนแต่เท้าแชร์ถามว่ายอมไหมไม่ยอมค่ะ
แล้วรีบขึ้นรถกระบะหลบหนีไปเลยนะคะ
พร้อมกับลูกน้องอีกเจ็ดคน
จากนั้นเธอบอกว่าตอนแรกก็ไม่รู้ตัวหรอกนะ
ว่ามีคนถ่ายคลิปออกไว้มาเห็นคลิปตัวเองถูกตบเนี่ย
แล้วในเพจนี้ค่ะมีลูกแชร์มากกว่าหนึ่งร้อยคนนะคะ
ต่างคนต่างก็เห็นแล้วส่งคลิปนี้มาให้เธอดู

โอ้โหตัวเองถูกตบสภาพเป็นแบบนี้เลยเหรอ
และที่สำคัญเธอโดนข่มขู่ด้วยนะคะ
เท้าแชร์ถึงกับท้าทายบอกว่าไปเลยไปแจ้งความกับตำรวจ
เธอก็เลยบอกว่างั้นท้ามาฉันก็สนองนิดเธอแล้วกัน
ล่าสุดผู้เสียหายไปลงบันทึกประจำวัน
แจ้งความไว้เป็นหลักฐานที่โรงพักทับปุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะไปตรวจร่างกายเพื่อนำผลการตรวจทางแพทย์เนี่ย
มอบให้กับตำรวจเอาผิดกับเท้าแชร์รายนี้ต่อไปค่ะ
โอ้โหวันละหมื่นกว่าบาทใครจะไปมีปัญญา